นี่เลยปลานิลวันนี้นะคะเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมปลาทูนึ่งค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อเข่งค่ะปลาสลิดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ปลาช่อนอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะไปเช็คราคาเนื้อสัตว์กันบ้างนะคะ
หมูเนื้อแดงวันนี้หนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่ค่ะแปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็ห้าบาทต่อฟองนะจ๊ะ
เช็คราคาสินค้ากันพอหอมปากหอมคอ